ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตลาด
ไอ้ต้นยางนาคุณผู้ชมต้นยางนายักษ์
ทำให้เขาเนี่ยนะครับคือ กิ่งยางนาโดนตัวเขาด้วยนะครับ
วิตเลยครับเสียชีวิตเลยต้นยางนายักษ์นะครับ
หล่นใส่คนขี่จักรยานยนต์ผู้เคาะร้ายคือนายบุญธาลุงคำอายุสามสิบเจ็ดปี

ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตลาดแหละพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
นี่คือถนนเชียงใหม่ลำพูนพื้นที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ขนาดขนาดถ้าต้นขาน่ะโอ้โหใหญ่นะ
หลายกิ่งเลยหล่นใส่รถจักรยานยนต์ของนายบุญธานะครับ
แล้วเสียหลักไปชนอ่างเลี้ยงปลาของร้านขายของ

ไปเสียชีวิตนะครับหลังจากนำส่งโรงพยาบาล
ต้นยางนานี้ยังมีเศษกิ่งไม้แห้งหักตกลงมาอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บกวาดออกไปนางสาวสิริตาอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้านขายของเนี่ยนะ
คนเห็นเหตุการณ์ก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือผู้ตายแล้วก็เล่าบอกว่า
ตอนเย็นนั่งอยู่ที่ร้านได้ยินเสียงกิ่งไม้มันหัก
แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์ถลายมาโดนป้ายร้านแล้วก็อ่างเลี้ยงปลา
ก็เลยวิ่งออกมาดูโอ้โห ผู้ตายในเลือดออกเยอะเลยนะลองฟังเธอเล่าครับ

นางสาวคำดีอายุสามสิบแปดปีครับ
ของผู้ตายก็เตรียมจัดงานศพนะแล้วก็รอรับศพสามีอยู่ที่
วัดอุโบสถตะบนหนองพึ่งอำเภอสารพีครับโอ้เสียใจครับ
สามีเป็นเสาหลักด้วยเสียไปอย่างกระทันหันแบบนี้เธอเล่าบอกว่าโอ้โห
อุบัติเหตุมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับกิ่งยางนาเนี่ยตกลงมา
ทั้งทั้งที่ไม่มีลมไม่มีพายุอะไรฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขอให้ดูแลเรื่องนี้หน่อยอย่าให้เกิดขึ้นกับใครอีกครับ
ไม่คาดคิดเลยค่ะ ไปเปิ้ลก็นอนไม่รู้สึกตัว

เลือดออกค่ะเลือดออกเป็นกองเลยแล้วก็ออกที่ปากแบบหน้าวม

เขาจะเรียกร้องอะไรให้สามีไหม

คุณผู้ชมครับถนนสายประวัติศาสตร์นะครับต้นยางนา
บนถนนเชียงใหม่ลำพูนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลร่วมกับภาคประชาชน
เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยคือเดี๋ยวคงต้องมีการดูแล
แล้วก็เขาเรียกว่าตรวจสุขภาพของต้นไม้นะครับแล้วก็เพิ่มความถี่ด้วย
ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ก็ต้องช่วยกันดูแล
หากพบว่ามีกิ่งไม้แห้งหักก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะประสานตำรวจแล้วก็เทศบาล ตะบนหนองพึ่ง
ดูแลเรื่องของคดีความแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาต่อไปครับ